คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวกันบ้างนะคะ
คู่นี้นะคะบอกเลยว่าถูกใจพี่นักข่าวแน่นอน
สำหรับคุณเสกแล้วก็คุณการวิพากรนั่นเองนะคะ
ลุ้นรักเลิกแม้วันนี้ชื่นมื้นสมหวังสักทีนะคะ

ยิ่งกว่าคู่รักวัยรุ่นที่เพิ่งปิ๊งรักกันใหม่ซะอีกนะคะ

ขึ้นพูดความในใจเนี่ยความรู้สึกนะคะ
บอกเลยว่าประทับใจแขกในงานมาก

อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ
ผมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วผมเป็นไบโพล่า

เมื่อเช้าไม่ได้นอน
แต่บอกโกหกเขาบอกว่านอนสองชั่วโมง
หลับจริงๆจากเมื่อคืนนี้จนถึงวันนี้หลับไปชั่วโมงเดียว
แต่พอเห็นทุกคนช่วยกันทำโน่นทำนี่
โดยที่เราเองไม่ได้ ยื่นมือเข้าไปช่วยเลยผม
ความรู้สึกว่าผมขอขอบคุณทุกคนมาก
ซาบซึ้งมาก
วันนี้ตอนที่เพื่อนขึ้นมาพูดก็ น้ำตาซึมไปหน่อย
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะร้องไห้เลย อืมนะคะ

คือในงานนี้ค่ะทีมข่าวได้สัมภาษณ์น้องเสือนะ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณเสกและคุณการด้วย
แล้วก็น้องเสือก็บอกกับเรานะว่าหากย้อนกลับไป สี่ถึงห้า ปีแล้ว
ก็จะเชื่อเหมือนกันนะว่าพ่อกับแม่นี้จะกลับมาคืนดี
ก็มีวันนี้ได้เหมือนกันนี่แหละนะคะ

ซึ่งเป็นความตั้งใจของตัวเองที่จะจัดงานแต่งให้กับพ่อกับแม่มีความสุขที่สุดค่ะ
ส่วนเรื่องอาการป่วยคุณพ่อตนเองนั้นก็ต้องดูแลต่อไป
รวมไปถึงคดีความของคุณแม่ด้วยที่ตอนนี้ก็มีมากมายอยู่นะคะคุณ
น้องเสือก็ได้แต่ให้กำลังใจค่ะ
สำหรับตัวเองแล้วนะคะตอนนี้ก็ห่างจากแฟนสาวชาวจีนนะคะ โสดแล้วเหรอ
คุณผู้ชมค่ะคือแฟนเขาอยู่ต่างประเทศอะเนาะ
ตอนนี้ก็ขอใช้สถานะโสดสนิทได้สักพักแล้วคุณผู้ชม
ตั้งใจเป็นของขวัญให้ให้พ่อแม่เลยครับให้ครอบครัว
ก็เป็นห่วงครับแต่ว่าก็ดูอยู่ว่าเขาดีขึ้นเรื่อยครับครับ
เรื่องคดีแม่ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับเขาเรื่องคดีหรอก
เขาก็ไม่อยากให้อะไรมา
คดีพวกนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวโสดครับ
ก็คือณตอนนี้สถานะเราโสด เขาบอกว่าแฟนชาวต่างชาติของเราก็คือ say goodbye กันแล้ว ใช่ครับ

ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ครับ ค่ะโสดแล้วก็ทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่